เรื่องตะกรุดมันคงอยู่กับมนุษยชาติ
คงอยู่กับคนในแถวแถวบ้านเราเนี่ย

อาจจะเป็นเพราะว่าคนมันมีความกลัวอยู่
คนโบราณคนปัจจุบันความกลัวไม่ได้แตกต่างกัน

มันยังต้องการหาอะไรซึ่งซึ่งมาเป็นกำลังใจให้
กระสุนปืนเนี่ยมันทะลุผนังบ้านมา
มาเข้าที่ด้านหลังของคุณยายถึงเก้านัด

ก็เชื่อว่าเป็นเพราะตะกุดที่ช่วยคุ้มครองเอาไว้
ฝังตะกุดผมผมเรียกเข็มทองกันภัยเนี่ย

ผมเชื่อว่าเข็มพวกนี้จะกันของทุกอย่างที่เข้ามาหาผม
จะมีภัยเขาจะเตือนผม ไม่ใช่ว่าจะเป็นความเชื่อแบบงมงายหรือไร้สาระ ถ้าเราไปศึกษาดูดีๆ ในความ
ที่เราคิดว่ามันล้าสมัยมันงมงายเนี่ย
มันยังมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งยังซุกซ่อนอยู่
ไว้ให้พวกเราอนุชนรุ่นหลังได้ศึกษากันต่อไป
เรื่องตะกรุดเนี่ยมันไม่ได้มีหลักฐาน แน่นอนว่า

เท่าที่เราพอมีหลักฐานยืนยันเนี่ย

เช่นภาพสลักที่ปราสาทนครวัด
จะมี กองทหารซึ่งมีการเดินขบวน
ในขบวนของทหารนั้นก็จะมีเครื่องเครื่องรางนะเครื่องราง
คล้ายๆจะยาวๆ
มันจะมีลักษณะคล้ายๆที่เป็นตะกรุดปัจจุบัน
แล้วก็ทหารส่วนมากก็จะก็จะมีการห้อยคออยู่
เราก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นต้นกำเนิด
หรือว่ามันเป็นต้นแบบที่เราเป็นตะกรุดในปัจจุบัน
ทีนี้เรารู้ได้ยังไงว่า
สมัยโน้นตะกรุดมันมีลักษณะเป็นอย่างไร
มันเขียนเป็นยันเป็นแผ่นเหมือนแบบปัจจุบันใช่ไหม

เราพบว่าที่ปราสาทบาจุม
ก่อนสมัยนครวัดประมาณร้อยปีเนี่ย
มันมีลักษณะเป็นแผ่นหิน

เป็นรูปเป็นตัวอักษรเป็นอักขระ
แล้วก็คล้ายๆกับเป็นยันนะครับ
แล้วพวกเหล่านี้มันเข้ามาได้อย่างไร
ตามพงศาวดารตามประวัติศาสตร์ก็

ช่วงสมัยเจ้าสามพระยา

มีการยกทัพไปตีเมืองนครธม
แตก แล้วก็กวาดต้อนผู้คนเข้ามา

พวกทางความรู้อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเขมรโบราณเนี่ย
จะถูกโยกย้ายมาอยู่ที่อยุธยา
นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า
วรรณกรรมวรรณคดีอะไรต่างๆเนี่ย
มีความเป็นเขมรอยู่ค่อนข้างเข้มข้น

ประเพณีอะไรต่างๆเกี่ยวข้องกับราชสำนักก็ดี
เนี่ยมันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกัน
กับการยกทัพไปตีเขมร

นักปราชญ์รัฐบัณฑิตรวมทั้งผู้คนเข้ามาในอยุธยานะครับ
จากหลักฐานทางโบราณคดีเชื่อว่า
ตะกรุดได้ถือกำเนิดขึ้นที่อาณาจักรเขมร

แม้โลกใบนี้จะไร้พรมแดน

แต่ความเชื่อของเราไม่เคยน้อยลง
วิถีชีวิตของคนพุทธเราอะ

มันสืบทอดกันมาเรื่อย
รุ่นจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่น
เพราะฉะนั้นมันจะไม่เจือจางหายไปจาก
พระพุทธศาสนาหรือว่าคนไทยพุทธแน่ๆเลย

แม้กระทั่งต่างชาติณปัจจุบันเนี่ย

และก็แสวงหาสิ่งที่เขาต้องการ

มันเป็นวัสดุที่หาทำได้ง่าย
แล้วก็มานั่งเขียนอักขระเอาแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน

วัสดุสิ่งของเข้าไปไว้ในตัวคนเนี่ย
เราก็ต้องใช้หลักโยนิโสมนสิการ
ใคร่ควรติดตองดูให้ดีซะก่อน

หรือว่าจะมีผลดีกับเขาไหม
คือธาตุตรงนี้ก็คือทองคำ

จะมีอัคระอยู่สามตัวข้างใน

มีประสบการณ์มาเกี่ยวกับเรื่องรถรา

ผู้รับเหมาล้างแอร์เนี่ยต้นเดือนเนี่ยปีใหม่เนี่ย

เก้าดอกแขนอีกข้างละเก้าดอก
ถามว่าเขามีบาดเจ็บบ้างไหมในร่างกาย

ก็เคยมีเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเสียชีวิตก็มี
เอาอมดูแล้วก็ยิงมันก็ทะลุสิ
ตายไหมล่ะ ตาย
ที่เขาเรียกว่ามีดีแต่อวดดี

ให้ว่าเออเอาไว้คุ้มครองเกิดว่าเวลามันมีเหตุ

สิ่งต่างๆก็จะได้คุ้มครอง
คุ้มครองให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากหนัก

ตะกรุดทำมาจากวัสดุที่หลากหลาย

จากอดีตจนถึงปัจจุบัน

ตะกรุดเรามีมาเป็นพันปีเท่าที่เรารู้นะฮะ
ยังขุดค้นพบยังเจอตะกรุดเลย

ถามว่าถ้ามีมูลค่าไหม

ของเกจิอาจารย์ดังของเมืองไทยมีเยอะ

สี่ทหารผีไปรบไม่เป็นไรกลับมา

แต่ได้ฟังประวัติมาว่าเขาลบมาไม่เป็นไรไง
นี่มันเป็นความเชื่อเป็นตำนาน

ตำนานพระเกจิบ้านเราไม่มีเหือดหาย
พูดถึงรูปแบบตะกรุดเกจิอาจารย์รุ่นเก่า

เขาก็จะพอกพอกพอกผงเสร็จ

กระดูกมันก็ต้องสึกหรอหรือว่าแตก

ถ้าจระเข้ขบฟันเนี่ยอย่างเงี้ย

แต่ก็ล้วนแล้วแต่อยู่ที่ฟาร์มสมบูรณ์

แล้วก็นักสะสมเครื่องลางเนี่ย

ในความรู้สึกผมกับความเป็นจริง
ในสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทย
หรือว่าแวดวงวงการพระเครื่อง

เราให้ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
ราคาหลักหลายล้าน
เขาเรียกตะกรุดมงคลโสรส

ท่านจะลง ยันมงคลโสรสเนี่ยที่ลงในตะกรุดอันเนี้ย
ความเก่าเป็นมาเนี่ยในวัดหน้าพระเมรุ
วัดหน้าพระเมรุที่อยุธยานะฮะ

ความสำคัญของของแผ่นยันหรือยันมงคลโสรสเนี่ย

ได้ทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า

เกจิอาจารย์หรือฆราวาสสมัยก่อนเนี่ย
ก็จะหาวัสดุอะไรก็ได้
ที่มีในท้องถิ่นนะฮะ

เป็นของขลังแล้วก็จะมอบให้กับลูกศิษย์นะครับเนี่ย
อย่างตะกรุดอันเนี้ยเป็นตะกรุดไม้ไผ่
ของหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูลพบุรี

ใส่กระดาษสาบรรจุไว้ข้างใน
แล้วก็อุดด้วยไม้อีกทีหนึ่ง

แล้วก็ปลุกเสก
ในความสำคัญของคนนิยมที่เล่นตะกรุดกันเนี่ย
ตะกรุดอันไหนที่แพง

ที่มีความนิยมในวงการพระนะครับ
จะต้องหนึ่ง อาจารย์องค์นั้นเก่ง

ต้องแยกได้ว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว

เรื่องการเปลี่ยนแปลงของเอ่อวัตถุมงคล
จากโบราณมาเป็นสมัยเนี้ย ของเก่าเนี่ยผมให้ความว่ามันเป็นความขลัง
ศักดิ์สิทธิ์ดูเก่าโบราณเป็น antique แต่ใหม่ในยุคปัจจุบันเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งว่า
สังเกตได้จาก เด็กผู้หญิงวัยรุ่น ซึ่งเมื่อก่อนพูดว่าแค่ไหว้พระ
แต่เดี๋ยวนี้ ก็มี ทั้งพระทั้งตะกรุดทั้งเครื่องรางวัตถุมงคลเนี่ย
ออกแบบมาให้มันเข้ากันกับจิวเวลรี่รวมผสมกันอย่างละครึ่ง
แล้วก็มีไปปลุกเสกตามแบบฉบับโบราณ เอ
เด็กรุ่นใหม่ก็มีเข้ามาชอบพระเครื่องชอบตะกรุดชอบความขลัง
เหมือนร่วมสมัยอะผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับผมนะ
เรื่องราวของตะกรุดเดินทางผ่านกาลเวลามานับพันปี
ทั้งบอกเล่าผ่านประวัติศาสตร์เรื่องเล่าขานความเชื่อความศรัทธา
จนมาถึงยุคสมัยที่เทคโนโลยีก้าวหน้า ความเก่าแปลเปลี่ยนเป็นทันสมัย
โจทย์ของเราว่าเราจะทำยังไงให้คนเหล่านี้หันมาสนใจ เครื่องรางของขลังเหล่านี้ได้
เพราะฉะนั้นเราก็ศึกษาแล้วว่าเอ๊ะเพราะอะไรอะอย่างที่ได้คำตอบคือ
หนึ่งกลัวเชยสองกลัวหาคนหาว่าเล่นของสามเพราะว่าไม่เข้าใจ
จันก็เลยต้องการที่จะให้ความรู้ให้ความเข้าใจใหม่
แล้วก็ปรับดีไซน์เพื่อให้ใส่ได้ง่ายขึ้น ด้วยดีไซน์อะ
เราทำมาเป็นยูนิเซ็กเขาเรียกว่ากลางๆ ผู้ชายใส่ได้
ผู้หญิงใส่ได้ แล้วสีเราจะมีสีเงิน สีทอง สีดำ เพราะฉะนั้น
หรือว่าประกอบกับ หินสีอะไร เราจะมีหน้าที่ออกแบบ
ทั้งเนื้อหาข้อความความหมาย meaning ทุกอย่าง
เรายังคงอยู่ให้มันสืบสารกันต่อไปได้จนไปอนาคตอะค่ะ
สิ่งเหล่านี้เป็นมายังไงประวัติศาสตร์เป็นยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไง
แล้วต่างประเทศเขาก็เริ่มสนใจ เพราะว่าตรงเนี้ยมันมันเป็นเสน่ห์ของประเทศไทยเรา
อย่างญี่ปุ่นเขาก็จะมีความเชื่อแบบเดียวกับเรา
เขาก็จะเข้าใจแล้วว่าแบบเออสิ่งเหล่านี้มันมันน่าสนใจยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ลูกค้าเวลาเข้ามาในร้านเนี่ยเขาก็จะบอกความต้องการว่าเขาต้องการเรื่องไหนการเงินการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าวันนี้คัดมาก็จะเป็นแบบนี้เลยอะชิ้นแรกเนี่ยนะคะ

อันนี้จะเด่นแบบครอบคลุมหลายด้านด้วย แล้วก็จะได้ทั้งปกป้องคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยด้วย
แล้วก็เมื่อไม่นานมาเนี้ยค่ะหนูได้ฟังรีวิวจากลูกค้าที่เป็นเด็กมากๆ
เด็กประมาณแบบมห้ามหกมาเล่าให้ฟังว่า

เขายังแบบเข้าวัดทำบุญมากขึ้น
คือเขายังแบ่งปันมากขึ้น

อันนี้ก็รู้สึกแบบเออมีความสุขขึ้นเยอะเลยค่ะ
นี่ตะกรุดเนี่ยเขาเขียนอะไรในตะกรุด
คาดว่าจะเขียนเป็นคำย่อของภาษาสันสกฤต
ที่นิยมมากที่สุดก็จะเป็นเขาเขียน
นะโมพุทธายะ นะโมแปลว่าความนอบน้อม
แล้วก็พุทธายะแด่พระพุทธเจ้า

ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระพุทธเจ้า
อย่างเช่นเราเห็นเขียนก็บอกว่า

บทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนั่นเอง
ซึ่งน่าเชื่อว่าทางโบราณอาจารย์
ท่านสอนเป็นนัยยะไว้คือให้เราเป็นคนดี
เวลาที่เราถือยันถือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้
เขาให้ละเว้นความชั่วให้ทำความดี

ถ้าความเชื่อของเรื่องด้านความศักดิ์สิทธิ์

ในแง่ของคุณงามความดีในแง่ของศาสนา
ก็คือท่านสอนให้เราประพฤติตัวเป็นคนดีนั่นแหละ
ก็จะพ้นจากอันตรายต่างๆไปได้นะครับ